มากลับมาที่เบรกนี้ค่ะจะบอกว่าสาวๆจ๋าแจ๊กกะรีนจ๋าเชอรี่จ๋า
ผู้หญิงสมัยนี้จะมานั่งสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ต้องมีเสน่ห์ปลายจวักด้วยนะคะ
ต้องทำอาหารเป็นทำอาหารอร่อยค่ะ
เหมือนนางเอกคนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะคิมคิมเบอร์รี่
ไม่ใช่ทำการแสดงเก่งอย่างเดียวทำอาหารก็เก่งด้วยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าโฟกัสตรงนี้นะจ๊ะทำให้ใครถ้าไม่ใช่พี่หมากปริน
บอกเลยท่าทางคล่องแคล่วไม่เบานะมีการนวดปงนวดแป้ง
เดี๋ยวให้พี่แจ๊กกะรีนไปถามหมากปรินกันหน่อยว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
ยิ่งภาพล่าสุดคุณผู้ชมค่ะที่สาวคิมนั้นลงไอจีเอาไว้
น่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าหนุ่มหมากก็ต้องไปถ่ายละครต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
ไปหลายวันนะเนาะก็เลยโพสต์รูปเมนูอาหารไทยอย่างซุปไก่
พร้อมติดแฮสแท็กไปหาหนุ่มหมากว่า
แฮชแท็กอยากทำให้ทานจัง

โหตายไปเลย เออ เออตายไปเลยนะคะ ตอบด้วยดูสิ ครับ
ไม่บทนี้ต้องเป็นฉัน

แต่ก็ไม่ได้สักที อาหมวยแย่งนะคะ มาดูอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชม ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
คู่นี้ก็หวานเช่นเดียวกันนะคะน้องพีคของดิฉันค่ะกับคุณตอสเนี่ยค่ะ
เห็นไหม ตายแล้วอันนี้คือลีลาเข้าครัวเหรอคะ การรีวิวอาหารก็พีคชอบรีวิวอะค่ะสิ
อยากจะบอกว่านะคะฝีไม้ลายมือในการทำอาหารของเธอเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานจัดเต็มค่ะล่าสุด ใช่ อาหารนี่เนาะ
ใช่เขาทำเค้กให้แฟนเขาคุณตอสซีนะเอาไปเซอร์ไพรส์ที่ออฟฟิศเลยนะคุณผู้ชม
อร่อยมากนะคะเป็นเค้กที่นอกจากหน้าตาดีแล้ว

ทั้งคนทำก็สวยนะคะเค้กออกมาก็ดีดี

เป็นไงล่ะหน้าบานเป็นจานเชิงเลยคุณผู้ชมค่ะ
เรียกว่าสวยครบเครื่องแล้วก็ปังมากนะคะ

นี่เป็นเค้กแบบสไตล์เกาลงเกาหลีไงแบบเราเนี่ยคนชอบ เก่งเนาะ
สาวคนสุดท้ายถ้าไม่พูดถึงไม่ได้นะ

นั่นเองนะคะจียอนชอบทำอาหารมากเลย

นี่แล้วเธอก็โพสต์ลงไอจีบ่อยด้วย
จียอนทำอาหารจ้าเมนูน่าทานตามแบบซีรีส์ออกมาเยอะเลย
ส่วนใหญ่ก็เป็นเมนูเกาหลีแหละเพราะเธอเป็นคนเกาหลีเนาะ

เขาเคยโพสต์เอาไว้ลงโซเชียลทำหลายคนชมว่า
เห็นแล้วก็กลืนน้ำลายน่าทานมากเลย
ทำอาหารเก่งแบบนี้คุณผู้ชมค่ะไม่แปลกใจ
ที่เอาหัวใจหนุ่มฮั่นเอาไว้อยู่หมัดเลยนะ

ใครที่ไหนจียอนนี่เอง จียอนเขาชอบ เป็นแผนไงยายจียอนเขาบอกว่าไม่อยากให้แฟน
หุ่นดี ใช่นะคะก็เลย ตอนนี้ก็เลยแบบกินอะ ไปเจ้าชู้ที่อื่น ใช่ไหม
จียอนจังจีแฮชื่ออะไรนะเมนูอย่าให้พูด